ไฟเซอร์เข้ามาอยากฉีดไฟเซอร์ถึงแม้ว่าสักวันสองวันก่อน
ที่เข้ามาหามรือกันแล้วบอกว่าไฟเซอร์น่าจะเข้ามาสักสิบ
กรกฎาคมแต่คนก็บอกว่าเอ๊ะมันช้าไปหรือเปล่า รอไม่ไหว รอไม่ไหว ค่ะ
อย่างครูธอมเนี่ยคุณผู้ชมติวเตอร์ภาษาไทยคนนี้
เป็นพิธีกรด้วยเป็นยูทูปเบอร์ด้วยคุณผู้ชมคงจะจำได้ครูธอมนะฮะ
พูดเก่งหน่อยเขาบอกว่ารอไม่ไหวไม่ต้องการให้รัฐบาลมา
กำหนดอนาคตของตัวเขาบินไปอเมริกาเพื่อไปฉีดวัคซีนของ
ไฟเซอร์ครับอืมซื้อตัวเครื่องบินไปเองแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเขาอะ
ต้องไปทำวิทยานิพลอยู่แล้วด้วยก็เลยถือโอกาสนี้ไปฉีดวัคซีนของ
ไฟเซอร์ด้วยในตัวแล้วไปดูคลิปของครูธอมที่ถ่ายมาให้ดูฮะ
ตอนนี้นะครับกำลังจะฉีดแล้วนะครับ อยู่ในห้องกับคุณหมอเรียบร้อย
ไม่ได้อยากจะอวดว่าเออผมมาฉีดที่
ต่างประเทศนะมาฉีดที่อเมริกาอะไรอย่างนี้
แต่อยากจะบอกว่าการที่ผมมาที่นี่เนี่ยสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่า
เราไม่มั่นใจในประสิทธิภาพของวัคซีนที่รัฐจัดหาให้
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะเลือกได้ด้วยว่าอ่า

คือผมรู้สึกว่าขวัญและกำลังใจที่ดีที่สุดของประชาชนในสถานการณ์แบบนี้
ก็คือวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ
นี่แหละค่ะครูธอมพูดถูกเลย
ขวัญและกำลังใจนอกจากวัคซีนที่มีประสิทธิภาพแล้ว

คุณทอมบอกว่าถึงแม้มันจะมีเอฟเฟค
แต่ผลออกมาเขายอมรับเพราะเขาได้เลือกเอง

อันนี้ครูธอมเขารีวิวเอาไว้ในในคลิปเนี่ยนะฮะ
ชื่อจริงของครูธอมคือจักริจโยมพยอม

ก็พูดเก่งแหละใครที่เคยดูยูทูปของครูธอมนะฮะ

เขาไม่ใช่ค่อยแทงแบบคุณพยาบาลของไทยนะ
เขาแทงจึ๊กเดินยาปืดจบเลย
ไม่ใช่ค่อยเดินยาวนะเพราะบางคนจะรู้สึกปวดไง
ไปนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ที่นู่นเขาฉีดได้ไวไง
ใครกลัวเข็มได้กลัวแป๊บเดียวนะ
ผมชอบคำนี้ว่ะได้กลัวแป๊บเดียว กลัวแป๊บเดียว
ไม่ต้องมานั่งแบบเอ้ยดันยาเข้าไปเนอ
อยากจะบอกว่าเรียนก็พร้อมเหมือนกัน
เออถ้ามีโอกาสก็อยากไปฉี่เหมือนกันแหละนะครับ
สุดท้ายครูธอมก็ตัดสินใจอย่างที่บอกไปบินไปนู่นแล้วครับ
นะฮะเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเอาเข้ามาที่เมืองไทย
แล้วก็บอกว่าไม่ค่อยเชื่อประสิทธิภาพของวัคซีนบางยี่ห้อที่เอาเข้ามาก็เลยไป
อย่างน้อยผลข้างเคียงมันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรเพราะตัดสินใจเอง
ไม่ต้องมัวมาลุ้นนะฮะบอกว่ารัฐบาลที่จะมากำหนดให้เราฉีดตัวนั้นตัวนี้
แต่จริงแล้วเขาต้องการบินไปเพื่อเก็บข้อมูลในการทำวิทยานิพลอยู่แล้ว
ก็ถือโอกาสนี้ไปฉีดวัคซีนด้วยเลยที่อเมริกานะครับ
ครูธอมเขาตอบคำถามแบบนี้ว่าเอ้าแล้วไปถึงที่นู่นต้องกักตัวหรือเปล่า
คุณเขาบอกว่าไม่ต้องกักตัวนะส่วนการฉีดวัคซีนที่อเมริกาเนี่ยเขามีจุดบริการ
แต่พอกลับมาเมืองไทยก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของไทยคือ
ต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันถึงจะกลับบ้านได้นะฮะ
แล้วก็ต้องมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนจากสถานกงศูนย์ไทยที่อเมริกากลับมาด้วย
หลายคนอยากรู้ในเมื่อเที่ยวบินไม่ค่อยเปิดให้บริการราคาตัวแพงหรือเปล่า

ครูทอมบอกว่าราคาปกติไม่ได้แพงพุ่งอย่างที่คิดกันหรอก
แต่อาจจะยุ่งยากเรื่องของการหาเที่ยวบินการเดินทางนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บินไปนู่นแล้วครับไปฉีดถึงอเมริกา
ครูธอมเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่บอกว่าไม่มั่นใจวัคซีนสองยี่ห้อสองชนิดที่รัฐบาลจัดหามาให้นะคะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลยังให้คำตอบไม่ได้ไง
ไอ้ที่อาการเนี่ยที่หลายคนฉีดไปแล้วมีอาการผลข้างเคียงเนี่ยหนึ่ง
เกิดมาจากการแพ้วัคซีนหรือว่าเขาเป็นโรคประจำตัว
ซีโนแวคเนี่ยนะคะองค์การอนามัยโลกยังไม่ได้รับรองนะรับรองซีโนฟาร์ม สาม ครับ
ใครที่ฉีดซีโนแวคไปแล้วแล้วต้องการเดินทางไปในกลุ่มประเทศอียูเนี่ย
เขาไม่รับรองนะฮะนี่เป็นปัญหานะสำหรับคนที่ต้องเดินทางข้ามประเทศ
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่บอกว่าฉีดได้ไม่ได้เดินทางไปไหนก็ฉีดได้
แต่ถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคนที่มีเอฟเคผลข้างเคียงมันก็น้อยแหละ
แต่คนก็ไม่อยากที่จะมีเอฟเคเพราะว่าบางคนถึงขั้นกับเสียชีวิตก็มี
ถ้างั้นเรื่องวัคซีนเดี๋ยวเอาให้ครบถ้าเบรกนี้เลย
ผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากห้องปฏิบัติการในยุโรปและสหรัฐอเมริกาแล้ว
เตรียมที่จะส่งมอบรถแรกเร็วนี้
เมื่อวานนี้ท่านนายกโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยท่านออกมาพูดแบบรวมภาพรวมว่า
ถ้าจะฉีดสองเข็มเนี่ยจะอยู่ในสนุนราคาประมาณ สามพัน บาทไม่เกินนี้
ไม่ได้เอากำลีกำไรอะไรแต่จะอยู่ราคานี้
แต่มันก็มีข้อสังเกตที่ว่าไอ้แต่ละล็อตที่เข้ามาเนี่ย ราคามันอาจจะไม่เท่ากันไง ค่ะ
เออนะฮะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครับ